มาดูข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่านแล้วแหมดีต่อใจเหลือเกินนะคะ
คนที่เอามาโพสต์ไว้เนี่ยเป็นลูกค้าร้านทองสาขาดอนหัวล่อที่ชนบุรีนะคะ
เขาบอกว่าเห็นแล้วประทับใจอดไม่ได้จริงที่จะถ่ายทอดเรื่องราวให้ชาวเน็ต

เห็นคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้ไหมเห็นด้านหลังเป็นร้านทองไหม
นี่คนโพสต์บอกว่านี่แหละผ้าขี้ริ้วห่อทองที่แท้ทรูเลยนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาโพสต์ไล่ยาวแบบนี้ที่ฉันอ่านตามแคปชั่นเลยนะคะ
คุณผู้ชมจะได้เข้าใจท้องเรื่องตามไปด้วย
ผ้าขี้ริ้วห่อทองจริงลุงกับป้าซื้อทองสิบบาทไม่ต่อเลยสักบาท
พนักงานบอกว่าขอถ่ายรูปลงเพจหน่อยนะคะ
คุณลุงคุณป้าหันมายิ้มกับเราแล้วก็บอกว่าป้าแต่งตัวไม่ดีเลยไม่สวยเลย
กับลุงกำลังจะออกไปทำงาน
เราไม่รู้ว่าคุณลุงคุณป้าทำงานอะไรแต่ชื่นชมมาก
เห็นแล้วมีแรงบันดาลใจมากเลยค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าตัดสินใครที่รูปลักษณ์ภายนอกเขาอาจมีดีซ่อนอยู่ข้างในมากมายก็ได้
ชื่นชมคุณลุงคุณป้าที่น่ารักซื้อทองไม่ต่อสักบาทแถมเงินให้กับร้านด้วย
ชื่นชมทางร้านทองที่ไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก
เพราะลูกค้าท่านนี้ที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เขาบอกว่าพนักงานบริการอย่างดีเยี่ยมเลยอะ
บางคนนี่เห็นแต่งตัวมศทานโทษนะคะโอ้

ใช่ค่ะหัวจะหลดเท้าเท้าจะหลุดหัวหัวจะหลดเท้าอยู่อย่างนั้น

ใช่ค่ะแล้วก็เดินออกจากร้านเองนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วมีการติดแฮชแท็กด้วยต้องบอกดังเลยสำหรับร้านทองร้านนี้
ห้างเพชรทองชินเยาวราชสาขาดอนหัวล่อข้างธนาคารกสิกรที่ชนบุรีนะคะ
นี่ห้างทองนี้แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่โพสต์ถูกแชร์ออกไป
เพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห แห่มาเลยค่ะ
ชาวเน็ตชื่นชมร้านทองแล้วก็ชื่นชมจริงนะบอกว่าดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี
ด่วนตัดสินใจจากภายนอกชื่นชมคุณลุงคุณป้าด้วยที่น่ารักมากเลยนะคะ
แล้ว นี่เส้นหนึ่งเหรอเนี่ยทำไมเส้นใหญ่เนี่ย

มีไหมเล็ก อ๋อฮะฮะ อาจจะเสียทรงได้ พี่ระดับเสียพี่ต้นนี่พี่ต้องเส้นนี้
เส้นใหญ่ขนาดนี้เหรอ ตีโป่งเยอะๆ ใช่
นี่บางคนไปคอมเมนต์นะบอกว่าคุณลุงคุณป้าเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างหรือเปล่า
คนรวยแล้วเขาไม่ยอมไม่ต้องแต่งตัวมีตังค์
ใช่ค่ะนี่นะคะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปที่ห้างทองจุดเกิดเหตุนะคะ
พบพนักงานที่ขายทองให้กับคุณลุงคุณป้าเล่าบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมาซื้อสร้อยทองหนักสิบบาท
เนี่ยสองเส้นเนี่ย ถามว่าราคาเท่าไหร่พนักงานบอกกลับไปบอกว่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน
ป้ากับลุงบอกว่าเดี๋ยวนะ ไม่ซื้อเหรอ ซื้อ ไปกดเงินก่อนหายไปห้านาทีแล้วกลับมา ทำไมอะ
พร้อมกับเงินสดเป็นฟ่อนเลยค่ะจ่ายสดทันทีนะคะไม่ต่อรองราคาสักคำ
แถมแถมเงินให้กับพนักงานด้วยเห็นบอกว่าหมื่นบาทเลยนะ

ค่ะ สิบบาท ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ สองแสนกว่า อืม สองแสนกว่า ใช่ ให้เงินเกินด้วยใช่ไหม
ให้เงินเกินมาหนึ่งหมื่นบาทค่ะ หนูก็เลยนับทอนสามรอบก็เลยทอนให้ลูกค้า ใช่
คนนครสวรรค์ค่ะแล้วก็พี่ผู้หญิงเป็นต่างชาติค่ะ
แล้วที่มาแต่งงานกันอยู่ที่ไทยประมาณ ยี่สิบห้า ปี
พนักงานรู้ลึกรู้จริงมาก สัมภาษณ์สดเลยโอ้โหสัมภาษณ์สดเลย ครับ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะที่แชร์เรื่องราวน่ารัก
แล้วก็แชร์ออกไปเป็นเรื่องของคุณลุงคุณป้า
คือลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยเป็นคนโพสต์ไม่ใช่เจ้าของร้านนะ

คุณหวันชีวาบอกว่าคนที่โพสต์เนี่ยคือลูกค้า
ที่เขาเห็นพฤติกรรมของคุณลุงคุณป้าเห็นพฤติกรรมของพนักงานขาย
แล้วก็มีการระบุชื่อร้านทองไป
คุณขวัญชีวาบอกว่าไม่นึกเลยนะคะว่า
จะมีคนชื่นชมร้านทองของเธอได้มากถึงเพียงนี้นะคะ
เนี่ยก็ทำดีก็ต้อง แสดงว่าเขาอบรมลูกน้องดีนะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปเรื่องราวนี้มีสองมุมนะคะ
ชมร้านทองกับชื่นชมคุณลุงคุณป้า
ขี้ริ้วห่อทองอย่าตัดสินใจคนจากภายนอกนะคะ